แล้วเป็นบ่อน้ำที่ลึกมากประมาณสิบเมตร

หมู่สามตำบลสองพี่น้องอำเภอท่า
ทบุรี พี่ๆกู้ภัยเขารีบบึ่งรถพากันมาเลย หลังจากที่คุณลุงสินชัยเชิงเทินเนี่ยนะคะ คุณลุงแกเป็นเจ้าของบ้านแล้วแกก็โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่านี่นี่นี่มีสุนัขเพศเมียอายุประมาณ ห้าถึงหก เดือน
มันตกลงไปในบ่อลึกสิบเมตรแบบนี้คุณลุงบอกว่าแล้วตกลงไปหลายชั่วโมงแล้วด้วยนะ
คือแกพยายามช่วยตั้งนานสองนานแล้วแต่แกคนเดียวเนี่ยแกช่วยไม่ได้จริง
สุดท้ายนี่แกต้องช่วยพึ่งพี่กู้ภัยแล้วแหละพี่กู้ภัยมาคุณเห็นไหมว่ามาพร้อมกับอุปกรณ์ครบมาก
ครับ ครบมากจริงเพราะว่าพี่เขาเตรียมลงบ่อไปเลยค่ะ โรยตัวลงไปในบ่อ นี่
เพื่อจะไปพาสุนัขขึ้นมา เพราะบ่อมันลึกมากคุณจะใช้อะไรช่วยพยุงขึ้นมาก็ไม่ได้
แต่ว่าในขณะที่พี่กู้ภัยเขาลงไปช่วยมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณ ยังไง
พี่เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะเพราะอะไรไปดูค่ะ
ไหวเปล่าไหวเปล่า ไม่ไหวขึ้น ไม่ไหวขึ้น เนี่ยที่เขา ถามไหวไหมไหวไหมคือ อืม
พี่กู้ภัยเขาหายใจไม่ออกเพราะว่ายิ่งลงไปยิ่งล้านแล้วบ่อมันลึกอะค่ะ
อากาศมันน้อยอากาศข้างล่างไปไม่ถึงทำให้พี่เขาเนี่ยเหมือนว่าหายใจไม่ออก
จะขาดอากาศหายใจก็เลยต้องรีบพาพี่กู้ภัยเขาขึ้นมาแทน
โรยตัวลงไปเนี่ยไม่สำเร็จแล้วเอายังไงดีวางทำไงดี
เปลี่ยนแผนดีกว่าใช้วิธีการนำตะกร้าหลัวค่ะ
เป็นตะกล้าผลไม้เนี่ยตะกร้าเข่งอะใหญ่อะ
หย่อนลงไปในบ่อแทน หย่อนลงไปนี่ค่อยชักรอกดึง อ๋อเหรอ
แล้วก็หย่อนตะกล้าลงไปแบบนี้ หย่อนลงไปหย่อนลงไปนะหย่อนลงไป
แล้วดูซิว่าจะช่วยเจ้าสุนัขขึ้น มาได้ไหม นี่ เห็นไหม เฮ้ย โอ้ โอ้โฮ ช้อนมัน ขึ้นมาเลย
สุดท้ายก็ช่วยดึงเจ้าสุนัขขึ้นมาได้สำเร็จ
น้องปลอดภัยแล้วนะคะปรบมือให้พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกันหน่อย
โอ้โหโล่งอกโล่งใจไปตามตามกันเลย สุดยอด
คุณพี่กู้ภัยเขาทำทุกอย่างจริงแม้กระทั่งเสี่ยงชีวิตคุณเห็นไหม
แล้วดูสิโอ้ยดูหน้าตาน่าเอ็นดูรอดแล้วนะลูกนะ
มันคงจะเพลียนะแล้วมันลงไปในน้ำเนี่ยตั้งนาน
ชั่วโมงอะ บ่อลึกก็สิบเมตร
อากาศก็ไม่ค่อยมีขนาดคนลงไปก็จะ
ก็ยังแบบคนยังหายใจไม่ออกเลยอะคุณ
โอ้โหสุดท้ายก็ช่วยออกมาได้แล้วนะคะนี่พี่เขาแบบว่ามีสติกันมาก
เลยนะ เออ นี่แหละครับเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์ต่างนะ
คุณพี่กู้ภัยเนี่ยเขาหัวจิตหัวใจนี่สุดยอดจริงเยี่ยมเลย